อุบลราชธานีมีสสสิบเอ็ดที่นั่ง คอการเมืองวิเคราะห์ว่าผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทย
มีโอกาสคว้าชัยชนะเหนือผู้สมัครจากพรรคอื่นใน แปด เขต เช่นที่เขตหนึ่งนายวรสิทธิ์กันตินัน
เจอกับอดุนินเปรมที่ย้ายมาลงไทยสร้างไทย เขตนี้แม้วรสิทธิ์ยังยืนหนึ่ง
แต่ก็ประมาทนายอดุลไม่ได้ ส่วนเขตสามชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบพรรคเพื่อไทย
แม้ข้ามมาลงสมัครแต่ก็ยังเต็งหนึ่งชนกับสุภชัยศรีล่าพรรคประชาธิปัตย์
เขตสี่นางสาวกิจกัญญาวาจาดี หรือสสเปิ้ลพรรคเพื่อไทย
เจอคู่แข่งคนเก่านางสาวโยธการฟองงามที่เคยแพ้ให้กับสสเปิ้ลไปเกือบ สองหมื่น คะแนน
ขณะที่เขตห้านายรัฐกิจผาลีพัฒน์พรรคเพื่อไทยเรียกได้ว่าเป็นสายแข็ง
ส่วนเขตเจ็ดนางสาวสุดารัฐพิทักษ์พรพันลบพักเพื่อไทย
ลูกสาวนายชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบคือตัวจ๋าของเขตนี้
เช่นเดียวกับเขตเก้านายประภูศักดิ์จินตเวช
ขณะที่ไทยสร้างไทยส่งรำพูนตันติวณิชานนท์
ประธานสภาอบจอุบลสายตรงเสียอีสิทธิชัยโคสุรัตน์
บ้านใหญ่สเขมราชท้าชิง
สิบในสมคิดเชื้อคงได้ทั้งกระแสพักและกระแสตัวเอง
ในฐานะอดีตสสเขตนี้มีภาษีมากกว่าคนอื่น
เขตสิบเอ็ดคอการเมืองให้น้ำหนักนายเอกชัยทรงอำนาจเจริญพรรคเพื่อไทย
ส่วนเขตเลือกตั้งที่พักเพื่อไทยอาจเจอพักการเมืองเจาะชัย
ในการเลือกตั้งครั้งนี้มีสามเขต
ได้แก่เขตสองเขตหกและเขตแปด
สำหรับเขตสองเดิมนั้นนายวุฒิพงษ์นามบุตรสสประชาธิปัตย์
จะย้ายตามน้าชายนายวิทูลนามบุตรไปอยู่พักอื่น
แต่สุดท้ายน้าหลานก็ไม่ย้ายไปไหน
วุฒิพงศ์ลงในนามประชาธิปัตย์เหมือนเดิม
แข่งขันกับหมอแขกนรงชัยวีรกุลพรรคเพื่อไทย
ซึ่งเลือกตั้งคราวที่แล้วแพ้ไปหมื่นคะแนน
เขตนี้มีลุ้นว่าวุฒิพงศ์คือความหวังเดียวของประชาธิปัตย
อุบลราชธานีและในภาคอีสาน
ส่วนเขตหกพักเพื่อไทยเปลี่ยนส่งตัวนางสาวทันทารีสันตพันธ์

ลงชนกับอดีตสสเขตนี้
คือนายธนสิทธิโคสุรัตน์พักภูมิใจไทย
ซึ่งการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สวมเสื้อพรรคพลังประชารัฐ
นายธนสิทธิโคสุรัตน์เอาชนะนายพิสิทธิ์ไปได้เพียง สามร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนน
เช่นเดียวกับเขตแปดนางสาวแนนบุญธิดาสมชัยพักภูมิใจไทย
อดีตสสที่ย้ายคั่วจากประชาธิปัตย์มาสังกัดภูมิใจไทย
เจอคู่แข่งคนเดิมคือนายเอกพลยาวงเพื่อไทย
ซึ่งคราวที่แล้วไล่ตามจนเกือบจะทัน
แพ้ไปกว่าพันคะแนน สู้กันมันหยดชนิดห้ามกระพริบตา
จากภาพรวมทั้ง สิบเอ็ด เขตของอุบลราชธานี
แนวโน้มเพื่อไทยกวาดที่นั่งสสไม่ยกจังหวัด
เพราะมีสามเขตที่อาจเพลี่ยงพล้ำ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน